ต้องตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
ในไทยนะครับถ้านับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดวันก็จะเตะนัดแรกกันแล้วนะครับ
แต่ว่าเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยก็ยังต้องลุ้นกันต่อนะครับ
ก็จะต่อราคาลงมาเบื้องต้นเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าขยับลงมาอีกนะครับ
ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ก็แหล่งข่าวจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็รายงานถึงงบประมาณจากภาคเอกชนนะครับก็มีการเสนอเข้ามาเพื่อซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ
กกทเองก็เจรจาขอรับสนับสนุนนะครับเวลานี้ข่าวล่าสุดเนี่ย
ตอบรับเข้ามาแล้ว สี่ร้อย ล้านบาทนะครับจากสามบริษัทเอกชนแต่ว่ายังไม่พูดถึงว่าเป็นเจ้าไหนบ้างนะครับ
ตัวเลขเองก็อาจจะดันไปถึงห้าร้อยล้านบาทเลยนะครับเมื่อรวมกับงบประมาณที่รับจากทางกสทชหกร้อยล้านบาทนะครับ
ก็จะทำให้มีเงินอยู่ในมือตรงนี้เนี่ย หนึ่งพัน ถึงหนึ่งร้อย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ
หรือว่าประมาณกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทยังขาดอยู่อีกราวหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
ไม่รวมค่าภาษีหรือค่าบริหารจัดการอื่นๆนะครับ
ในกรอบการเจรจาเวลานี้ก็มีสองทางเลือกด้วยกันนะครับ

ข้อหนึ่งนะครับยอมจ่ายลิขสิทธิ์เต็มจำนวนเลย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
หรือว่าข้อสองประเทศไทยเนี่ยไม่ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ
ก็คือก่อนเกมฟุตบอลโลกนัดเปิดสนามที่กาต้า
แต่ว่าก็ต้องมาดูนะครับว่าราคาที่ต่อลงมาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
จะเป็นอย่างไรแล้วก็จะเป็นข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับ
ส่วนทางกศธชเองก็เตรียมที่จะถอดฟุตบอลโลก
จะต้องได้ดูอยู่ในเจ็ดการแข่งขันรายการใหญ่
ก็เป็นเหมือนกำแพงที่ไปขวางทางให้ภาคเอกชนที่จะเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์
เท่ากับว่าเป็นการบีบให้รัฐบาลต้องรับเป็นเจ้าภาพตลอดนะครับ
อีกทั้งฟุตบอลโลกตอนนี้ยังไม่มีทีมชาติไทยไปแข่งขันนะครับ
อนาคตถ้าทีมชาติไทยไปบอลโลกก็ค่อยนำกลับเข้ามานะครับ
นะครับก็เพื่อเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนกล้าเข้ามาลงทุน
ที่ไม่จำเป็นต้องถ่ายท่อสดในทุกแพลตฟอร์มหรือทุกคู่ก็ได้
อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องมีการทำประชาพิจารณ์ก่อนที่จะปรับแก้ไขต่อไปครับ